ให้ทั้งโลกได้เห็นกันนะครับ ห้ามพลาดศึก Thailand Fight สองพันสิบหก ยี่สิบถึงยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี